ที่ขอนแก่นก็ตกเหมือนกันนะครับ
ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง
ปรากฏว่าพอฝนตกแบบนี้น้ำเขาก็รอการระบาย

คำทันสมัยแต่ว่าที่นั่นเขาน้ำรอการระบายเหมือนกัน
ดังนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาเลยไปเปิดฝาท่อระบายน้ำไว้
ปรากฏว่ามีวัวของชาวบ้านตกลงไป
เดือดร้อนเลยต้องเอารถแบ็คโฮลมาช่วยวัวตัวนี้ที่ตกลงไป

เปิดไว้เพื่อรอน้ำที่มันจะต้องระบายลงไป
แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

ท่อมีรูแต่ว่ารูมันระบายไม่ทันรูมันเล็ก

เห็นบรรยากาศการช่วยลำบากเหมือนกันนะคุณ

เจ้าหน้าที่ไม่สามารถใช้เชือกในการคล้องวัวได้
ก็หย่อนเชือกลงไปให้วัวเดินเข้าไปในบ่วงเอง
นานเหลือเกินกว่าวัวเขาก็ไม่รู้ไง
วิธียังไงจะเข้าบ่วงยังไงนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใช้ปลายเชือกคล้องไปที่รถแบ็คโฮ
เพื่อทำการยกครั้งแรกไม่สำเร็จนะครับ

วัวนี้ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยคุณ
เจ้าของบอกว่าไม่เห็นตอนที่วัวตกลงไป
รู้อีกทีก็คือวัวที่เลี้ยงไว้เหลือไม่ครบ
ก็ไปหาตามเส้นทางถนนที่เดินมาอยู่ไหน

แล้วเขาก็ไม่ส่งเสียง เออนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่บอกว่า
ปิดซะฝาท่อแบบนี้นะครับ
ก็เอาคอนกรีตสองแผ่นมาปิดไว้ให้เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็ให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เปิดไว้
เพราะว่าฝนมันตกลงมาเมื่อสองวันก่อน
น้ำระบายไม่ทันก็เลยต้องขอเปิดไว้หน่อย
แต่ก็นั่นนะฮะก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
รูที่ระบายเมื่อกี้แอบเห็นนะคะฝาท่อมี

ต้องไปทำการจัดการให้หน่อยนะ